กันที่หนุ่มฮอตคนนี้กันบ้างนะคะสำหรับฟิล์มธนภัทรโอ้โหเวลานี้ต้องยกให้เขาจริงๆนะคะ
ฮอตจริงอะไรจริงออกงานอีเวนต์แทบจะทุกวันมาปรากฏตัวในงานอีเวนต์อีกหนึ่งงาน
ก็เลยขอถามนิดนึงว่าใช่หรือเปล่าใช่เจ้าตัวใช่ไหมที่เป็นคนส่งช่อดอกไม้ปริศนาไปให้เมพิชชนาธิ์
ซึ่งหลายคนมองว่าน่าจะเป็นฟิล์มนี่แหละนะคะซึ่งเจ้าตัวจะว่ายังไงกับเรื่องนี้
รวมไปถึงสาวที่กำลังคุยคุยอยู่งานนี้เนี่ยจะทำให้ผู้หญิงทั้งประเทศอกหักหรือเปล่า

ไม่ใช่ของผม อยากรู้อยากของใครต้องถามพี่เมย์
เหมือนก็ใส่แฮชแท็กว่าแฟนสองพันสิบแปดอะไรอย่างเงี้ย ก็มันไม่ไม่ไม่ใช่แต่คือคือ
คือถ้าถามว่ารู้สึกยังไงผมก็ ก็ตลกดีตลกที่แบบเออคนก็คนก็
จิ้นเรากับพี่เมย์ผมอยากให้อยากให้ทุกคนโฟกัสที่ที่ผลงานเรามากกว่าที่จะไปตามกระแสจิ้นหรืออะไรแบบนี้ครับ
ก็มันก็มีเข้ามาคุยแหละแต่ว่าเห็นไหมอย่างที่บอกอะ
ผมผมทำงานขนาดนี้เอาเวลาที่ไหนไปคุยกัน
กับใคร ไม่ได้โฟกัสใครครับ ตอนนี้ไม่โฟกัสใคร ตอนนี้เป็น friend ดีกว่า
เพราะอะไรเพราะกลัวว่าภาพ ไม่ไม่ได้กลัวเรื่องภาพอะเรากลัวเรื่องเรื่องเวลาที่เราให้เขามันไม่มีอะ
ฟิล์มเคลียร์ไปแล้วนะคราวนี้ถึงคิวของเมพิชชนาธิ์กันบ้าง
ซึ่งเจ้าตัวก็ตอบนะคะว่าเจ้าของดอกไม้เนี่ยจริงมีหลายคนนะเพราะว่ามีคนเข้ามาขายขนมจีบเยอะ
ยังเปิดใจด้วยว่าทุกคนต้องรู้แล้วก็ต้องทำคะแนนเอาชนะใจเธอเอง
แต่จะใช่ฟิล์มธนพัฒน์ที่หลายคนจับจิ้นให้เป็นคู่จริงหรือเปล่า
นักแสดงเขาจะว่ายังไงนักแสดงสาวจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
โอ้ยน้องฟิล์มเอาจริงๆเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง

มันไม่ใช่อะมันเป็นการเอ็นดูกันระหว่างแบบรุ่นพี่รุ่นน้องมากกว่า
คือมันเป็นอะไรขำเราก็มีบางมูธที่เราอยากเหมือนคนธรรมดา
ที่อยากเขียนเฟซบุ๊กสนุกตลกบ้าง
แต่แบบทุกคนซีเรียสกันไปหมดเลย
จนตอนนี้แบบไม่กล้าลงอะไรลงแต่รูปไม่มีแคปชั่นดีกว่า

มันต้องดูไปเรื่อยๆอะบางคนก็คือ
ทุกคนก็มีดีแตกต่างกันไปอะไรอย่างนี้
แบบเราเราไม่ใช่เด็กๆที่จะแบบว่าแบบเจอแล้ว
อุ๊ย ให้ของถูกใจชอบเลยเป็นแฟนดีกว่า
ไม่ใช่แล้วมันต้องดูหลายอย่างนะคะ
ถ้าชอบเธอจริงอะไรจริงก็มันก็ต้องใช้เวลาพิสูจน์กันหน่อยนะคะ
คือแต่ละคนตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเล่นเกมอยู่ในสนามฟุตบอลนะ
ใครมีโอกาสก็ต้องรีบทำแต้มให้ได้มากที่สุด